คุณผู้ชมค่ะมาต่อเนื่องกันเลยที่แก๊งคนสวยใจบุญค่ะ
การช่วยเหลือเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ
แน่นอนว่าเคยรับบทเป็นแม่ค้าเจอสถานการณ์แบบนี้
เข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ขายเหลือเกินค่ะนี่เลยค่ะ
แฮชแท็กเบลล่าช่วยขาย
ล่ารานีค่ะโพสต์เอาไว้ในไอจีของเธอนะคะ
บอกว่าตั้งใจจะช่วยโปรโมทร้านค้าให้ฟรีเลย
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยที่ได้รับผลกระทบนะคะ
หรือใครจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังลำบาก
ก็ตามค่ะหาช่องทางทำมาหากินอยู่

มีทั้งไอจีแล้วก็เฟซบุ๊กเลยนั่นเองค่ะ

กติกาง่ายค่ะนี่พลอยแอนเบลค่ะทักไปนะคุณผู้ชมนะ
กติกาง่ายเลยเพียงคอมเมนต์ใต้ภาพ
แคมเปญเบลล่าช่วยขายพร้อมกับบอกชนิดสินค้า
ช่องทางการติดต่อของร้านอะไรอย่างนี้นะคะ
บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับร้านซะหน่อยเออแรงบันดาลใจเป็นยังไงใน
ทำสินค้าจุดเด่นที่ให้คุณลูกค้าเขาอยากขาย อยากซื้อนี่นะคะบอกด้วยผลกระทบที่ได้รับมาตอนนี้เป็นยังไงเล่าให้พี่เบลเขาฟังหน่อย เออ ระบาย หน่อย แล้วก็จะมีการพิจารณาเลือกร้านเพื่อช่วยเหลือนะคุณผู้ชมนะ ร้านไหนที่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเบลล่าจะช่วยขายด้วยการถ่ายภาพให้เลยกับสินค้าหรือว่าอัดคลิปฝากร้าเออ ค่ะระบายมาหน่อย ระบายมาหน่อย อืม นส่งไปให้ร้านต่างๆใช้โปรโมทร้านได้เลยคุณผู้ชมปกติเบลล่าถ่ายโฆษณาเนี่ยโอ้หกเจ็ดหลักไปแล้วนะ ใช อันนี้คือ ใจดีแล้วก็ หลักล้าน ล้าน หลัก่ ล้านขึ้นไปคุณ
ฟรีจริงค่ะอย่างที่บอกไปปกติแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหไม่ถูกนะค่าตัวเบลล่านี้นะคะแล้วคือยอดขายแน่นอนการันตีได้เลยฝีมือเบลล่า
ขายดีแน่นอนนะคะหลังจากเปิดแคมเปญนี้มากระแสตอบรับดีมากๆค่ะคนมาฝากร้านกับเบลล่ากันเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
จากเบลล่าสาวสวยแล้วอย่างที่บอกไปเขามากันเป็นแก๊งคุณผู้ชมแก๊งนางเอกสาวสวยสี่สาวค่ะ
เปรี้ยวทัศนียาโมมนชนกพรีมรณิดาและบัวนลินทิพย์ค่ะ
ขอผุดโปรเจกต์ช่วยรีวิวสินค้าให้ฟรีเหมือนกันให้กับพ่อค้าแม่ขายที่เดือดร้อนแล้วก็อยากจะเพิ่มช่องทางการขายนะคะ
ติกาคล้ายกันกับของสาวเบลเลยค่ะเพียงแต่ว่าสินค้าที่จะได้รับการรีวิวเนี่ยสาวเขาจะเลือกตามความเหมาะสม
ว่าจะให้นางเอกคนไหนเป็นคนโพสต์ลงรีวิวให้ใครกำลังเดือดร้อนนะแล้วก็สนใจกิจกรรมของสี่นางเอกคนสวยนี้คุณผู้ชมค่ะ
น่ารักทีเดียวนะร่วมแรงร่วมใจชอบตรงที่ว่ามีแบบว่าให้ตัวเลือกด้วยนะเหมาะให้โพสต์กับสินค้าตัวไหนก็แบบว่าเหมาะกับบุคลิกใครด้วย